ดูช่วงบ่ายโมงครึ่งวันนี้นะคะเพราะว่าบ่ายโมงครึ่งวันนี้เนี่ย
ทางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็จะเป็นประธานในการประชุมสบค ผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากตึกไทยคู่ฟ้า
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ จะหารือกับหน่วยงานสาธารณสุข
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทีนี้สิ่งที่เราต้องจับตารอดูเนี่ย
วาระสำคัญเลยเนี่ยคือการประเมินผลการปรับมาตรการป้องกัน
แล้วก็ควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า พอล็อกดาวน์มาแล้ว
มีการเคอร์ฟิลล์ห้ามออกนอกเคหาสถานห้ามนั่งทานในร้านอาหาร
เอาปิดสถานที่เสี่ยงมีจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยยี่สิบเก้าจังหวัด
อันนี้คุณผู้ชมหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
ซึ่งทางที่ประชุมจะมีการขยายมาตรการยกระดับการควบคุมไหม

เพราะว่าเขาต้องประเมินทุก๑๔วันไงคุณ
มาตรการเข้มที่ประกาศออกไปต้นเดือนคือสามสิงหาคม
พอครบสิบสี่วันวันที่สิบแปดก็ต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ

เพราะว่าสิบสี่วันที่ผ่านมาตัวเลขไม่ได้ลดลงเลย
หมื่นหมื่นปลายสองหมื่นอยู่แบบนี้
แต่ว่าอย่างหนึ่งต้องดูเรื่องของการผ่อนปลน

คุณผู้ชมคะจำได้ไหมทางสมาคมศูนย์การค้าไทยเนี่ย
มีการเสนอผ่อนปลนพวกสี่กิจการ
กิจการที่ว่ามีอะไรธนาคารขอให้เปิดได้ไหม
พวกอุปกรณ์สื่อสารไอทีรวมถึงสินค้าเบตเตอร์เล็ต
แล้วก็ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็น
เนี่ยสี่หมวดสี่กิจการสี่ประเภทนี้

ในห้างค่ะว่าจะสามารถเปิดได้ไหมอันนี้ก็ต้องรอดู
นอกจากนี้ค่ะจะมีการพิจารณาถึงการดำเนินการ
โครงการนำร่องป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในโรงงาน
เพราะว่าช่วงหลังเราจะได้ยินข่าว
รวมถึงก็มีรายงานด้วยนะคะว่าสบคอาจจะพิจารณากรณีสมาคมฟุตบอล
เสนอแนวทางจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกภายใต้ช่วงโควิดแบบนี้
คือเขามีกำหนดการจะเปิดสนามนัดแรกช่วงวันที่สามถึงห้ากันยายน
เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะสามารถแข่งตามกำหนดเดิมได้หรือไม่ด้วยนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลต้องเอาข้อมูลจากทั้งทางด้านสาธารณสุข
แล้วก็ทางภาคธุรกิจเอกชนเอามาวัดเอามาเทียบกันด้วยนะ
ว่าอันไหนทำได้อันไหนยังไม่ให้ทำเนี่ยนะฮะ